โอ้โหนี่เป็นพาดหัวข่าวออกมานะฮะ

นี่ค่ะ คุณป้าท่านหนึ่งนะคะ กลายเป็นเน็ตไอดอลในชั่วข้ามคืน คือหมายหมายถึงเน็ตไอดอลในพื้นที่นะ เพราะ คุณป้า มีความจำเป็นจริงๆนะต้องไปตลาดนะนะครอบครัวอาจจะรออยู่แล้วคุณป้าก็ค้าขายด้วยนะคะ ไปตลาดแต่หน้ากากอนามัยมันหายากมาก คุณป้าไม่มีก็เลยตัดสินใจมองซ้ายมองขวา
คว้าสก๊อตไบท์อยู่ที่บ้านนั่นแหละมัดเชือกแล้วก็มัดเข้ากับศีรษะตัวเอง
ให้มันกลายเป็นหน้ากากอนามัยเพื่อที่จะขี่รถจักรยานยนต์ไปตลาด
หวังจะให้เจ้าสก๊อตไบท์เนี่ยมันกรองอากาศกรองเชื้อโรค
โอ้ยคุณป้า คุณป้ากับพยานแน่เนาะ
หลังจากที่ภาพนี้ถูกแชร์ในเฟซบุ๊กวรินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานีนะครับ
โพสต์ภาพคุณป้าท่านนี้ค่ะเป็นหญิงวัยกลางคน
เขาบอกว่าดัดแปลงฟองน้ำล้างจาน ดี ไอ วาย แทนหน้ากากอนามัย
ขี่รถจักรยานยนต์ไปตลาดคนที่เห็นเขารีบถ่ายภาพไว้เลย
แล้วก็แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียถามว่านี่เป็นใครอยู่ไหนที่ไหนอย่างไร
โดยเฉพาะคำถามอยู่ไหนเพราะหลายคนบอกว่าบ้านผมมีบ้านที่ฉันมี
เดี๋ยวจะเอาไปให้คุณป้าเลยผ่านไปวันเดียวค่ะการตามหา
เจอแล้วนะคะชื่อป้าพริ้งเป็นเจ้าของร้านพริ้งสิวิไลก๋วยจั๊บ
อยู่แถวโรงพยาบาลอุบลรักษ์อำเภอเมืองอุบลราชธานี
และคำถามถัดมาอยู่ไหนจะเอาหน้ากากนี้ไปให้
กากอนามัยไปให้ และก็มีคนเอาไปให้จริงนะคะ
บอกว่าเอาหน้ากากอนามัยไปมอบให้ป้าพริ้งเรียบร้อยแล้ว
เพราะเห็นว่าเป็นคนอุบลเหมือนกัน
ตามหาจนเจอเอาไปเลยคุณป้าเอาไปใส่ให้สบายใจนะ
นอกจากนี้เฮียเขตเล่าว่าป้าพริ้งเป็นคนซื่อ
บอกว่าตอนนั้นเขาก็ถามกันแหละ
ตอนนั้นทำไมถึงเอาสก๊อตไบท์มาทำหน้ากาก
พิงบอกว่าจะไปตลาดไม่มีเงินหน้ากาก
แต่ป้าก็กลัวลูกนะเห็นฟองน้ำมันอยู่อยู่แถวมือเลย
หยิบติดมือไปเลยก็เลยทำแบบง่าย
ป้องกันเชื้อโรคไปก่อนค่ะ
โอ้ยสงสารอะย่านก็ย่านเนาะแต่ว่าก็ต้องไปเนาะตลาดเนาะป่าเนาะ